ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวที่เจ้าของห้องเช่าซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะ
ก็เปิดให้คนไปเช่าอยู่พอไปเปิดดูห้องโอ้โหตกใจมาก
คราบเลือดเต็มห้องเลยครับค่ะนะฮะไอ้ถูพื้นที่มีคราบเลือด
ก็ยังก็ยังถูกทิ้งไว้แบบนั้นกางเกงเสื้อผ้าผ้าปูที่นอน
ห้องน้ำมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมดก็เลยมาเก็บภาพเหล่านี้
โพสต์ในโซเชียลตามหาคนเช่าตามหาญาติว่าคนโดนทำร้ายเนี่ย
เขาเป็นยังไงบ้างยังมีชีวิตอยู่ไหมใครไปทำร้ายเขา
เขาก็เลยไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไปเจอเป็นภาพของผู้ชาย
มากับเด็กก่อนแล้วผู้หญิงก็ตามเข้าไปแต่ตอนออกไปเนี่ย
ผู้หญิงไม่ได้ตามไปด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
นะฮะก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์แบบนี้นะฮะเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
คุณผู้ชมก็เขาถ่ายคลิปเนี่ยสภาพห้องเช่าเขา
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คไปเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
เขาไปเปิดห้องให้คนเช่าพอหลังจากนั้นก็ไปเปิดดูห้องก็ตกใจสุดขีดแล้วครับ
เห็นสภาพห้องมีแต่คราบเลือดเต็มห้องเลยผ้าขนหนูก็เปื้อนเลือด
เก้าอี้กางเกงยีนที่พาดอยู่ก็มีแต่เลือดครับส่วนในห้องนอน
มันมีถังปั่นผ้าถูพื้นก็มีแต่เลือดเต็มเป็นสีแดงคือน้ำเนี่ยเป็นสีเลือดไปเลยนะฮะ
นะครับนอกจากนี้ก็มีคราบเลือดทั้งในห้องน้ำทั้งประตูห้องผนังห้อง
มีรอยคนเอามือไปพาดนะครับมีแต่เลือดส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดตรงทางเดินเขาเห็นนะ
มีผู้เช่าเข้าไปพักเป็นผู้ชายมากับเด็กก่อนแล้วก็มีผู้หญิงเดินตามเข้าไป
แต่พอจังหวะที่ออกมาเนี่ยผู้ชายออกไปกับเด็กแต่ผู้หญิงไม่ได้ออกไปด้วย
โดยเจ้าของห้องเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าช่วยแชร์ตามหาผู้เช่าหรือญาติผู้เช่ารายนี้
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเลือดเต็มห้องแล้วผู้เช่าก็หายไป
สงสัยว่าตายหรือโดนฆ่าตายหรือเป็นอย่างไร
ทีนี้เจ้าของเขาก็ไปโพสต์ความคืบหน้าบอกว่าติดต่อผู้หญิงคนเช่าได้แล้ว
โดยผู้หญิงบอกว่าถูกแฟนเก่าเนี่ยสามีเก่าเนี่ยที่มีลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย
เลิกกันมาแปดปีแล้วนะลวงมาทำร้ายครับแล้วก็เอาลูกชายแล้วก็หนีไป
แล้วขู่ว่าจะไม่ให้เจอลูกชายอีกเลยเธอก็หวาดกลัวมากเพราะฝ่ายชายข่มขู่ไว้
กลัวทางบ้านจะโดนทำร้ายไปด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุณมรวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ไปพบกันกับเจ้าของห้องเช่าคนนี้คือนางสาวเพชรรัตดาอาจยุทธ์
บอกว่าวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอเนี่ยพยายามติดต่อผู้เช่าแต่ติดต่อไม่ได้
ก็ตัดสินใจเปิดขึ้นไปดูที่ห้องพักไปเคาะประตูเรียกนะฮะ
รู้ว่าห้องนี้มีสามคนพ่อแม่ลูกเขาอยู่ในห้อง
ซึ่งตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าผู้ชายน่าจะเป็นพ่อเด็ก
แต่ว่าท่าทางก็ค่อนข้างจะมีพิรุธเหมือนกันนะครับ
ไปถึงหน้าห้องลองโทรไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ไม่รับ
แต่ตรงช่องประตูค่ะมันมีลมแอร์ออกมาอยู่

ตอนแรกตัดสินใจที่อยากจะบิดประตูเข้าไปเลย
แต่ก็ด้วยความที่เกรงใจก็เลยอยากลองเคาะดูก่อน
เขาไปสามรอบเงียบไม่มีการตอบกลับ
ขออีกครั้งหนึ่งทีนี้กลับกลายเป็นผู้ชายมาเปิดห้อง
แล้วผู้ชายที่มาเปิดห้องเนี่ยเขาก็แง้มดูลักษณะท่าทางแบบเลิกลักมาก
แล้วเรามองไปตรงช่องประตูเราเห็นเป็นเด็ก
เด็กผู้ชายประมาณห้าขวบนอนอยู่

แล้วในลักษณะห้องคอนโดนี้มันจะเป็นห้องวันเบส
ซึ่งก็คือข้างนอกเนี่ยจะมีที่วางโซฟาเป็นจะแบ่งสัดส่วนเป็น
เป็นสำหรับวางโซฟามีทีวีแล้วก็เปิดประตูห้องเข้าไปเป็นห้องนอนนะคะ
แล้วก็แปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมในห้องนอนเรามีทำไมไม่ไปนอน

แต่เราก็แบบมีเห็นมีผู้ชายมาเปิดก็เลยเก็บความสงสัยไว้

ดึกแล้วด้วยเราก็เลยไม่อยากรบกวน
แล้วก็ได้แต่ขอโทษด้วยนะคะคิดว่าไม่มีคนอยู่
แล้วเราก็แบบถ้าเกิดยังไงรบกวนโอนค่าเช่าให้ด้วยนะคะ
เราก็เลยแจ้งเขาแบบนี้แล้วก็บอกขอโทษด้วย

ลักษณะยิ่งคำพูดที่แบบเลิกลักไม่ให้เราเห็นลักษณะในห้องเลย

ปรากฏว่าพอไปที่ห้องเนี่ยคือห้องไม่ได้ล็อก
เราก็เลยเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วก็ไปเจอสภาพ
สภาพแบบอย่างที่เห็นนะคะ

ตอนแรกเข้าไปเห็นรอยเลือดคิดอะไรคะคิดเลยว่า
เฮ้ยมันต้องมีคนตายหรือเปล่า

หรือจะฆ่าผู้หญิงคือคิดไปเรื่อย

เพราะมันมีเด็กมาด้วยก็เลยคิดแบบ
ไม่กล้าเปิดแม้กระทั่งตู้เย็น

ก็ไม่กล้าก้มลงไปดูคือเรากลัวไปหมดเลยว่า
เราจะเจอศพเราจะเจอคนตายอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ได้แต่ตั้งสติแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ
คือเก็บพยายามถ่ายรูปให้ได้มากที่สุด

เพื่อที่จะให้นิติขึ้นมาดูว่า

ในพื้นที่นี้มันเป็นของสพไหน
ในจิตก็แจ้งว่าที่นี่ในเขตพื้นที่เป็นของสพบังใหญ่

แล้วพาเจ้าที่ตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุอีกทีหนึ่ง
ลักษณะรอยเลือดนี่คือยังใหม่อยู่ค่ะ
ดูเหมือนว่ามันยังเป็นรอยเลือดสดอะ

คือประมาณแบบ คือมองแบบ

หรือตีกันหั่นศพหรือเปล่า

เจอผู้ชายออกมากับเด็กแล้วถือแล้วถือกระเป๋าใบใหญ่สีดำมาแล้วคิด
เฮ้ยมันจะเอายัดศพไปนี้หรือเปล่า
หรือคิดในอีกแง่นึงว่าหรือมันฆ่าเขาแล้วมันผลักเขาลงไปลงระเบียงไปหรือเปล่า

กลัวมากเลยว่าจะมีการเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้อย่างนี้ขึ้นมานะคงอยู่ตรงนั้นไม่ได้ค่ะ
เรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะคะ
ประเด็นแรกก็คือเจ้าของห้องเช่า เขาได้รับความเสียหาย ครับ
เพราะว่าห้องเช่าเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยเลือด

อีกประเด็นนึงก็คือกรณีทำร้ายร่างกายกัน
ภรรยาถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาลูกไป ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเรื่องของเจ้าของห้องเช่าเนี่ย
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบางใหญ่ตั้งแต่เมื่อวาน
ยืนยันว่าก็จะต้องเรียกค่าเสียหายกับคนเช่า
เพราะว่าข้าวของในห้องของเธอเสียหายแล้วก็รอยเลือดเต็มไปหมดเลย
ตำรวจก็เลยอนุญาตให้ทำความสะอาดได้เพราะมีหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้ว
และล่าสุดวันนี้ตำรวจประสานให้เก็บหลักฐานพวกเสื้อผ้าสิ่งของที่มีรอยเลือด
นำไปมอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นของกลางในการดำเนินคดี
ส่วนอีกประเด็นนึงก็คือหญิงสาวที่ถูกอดีตสามีทำร้ายเนี่ยนะคะ
หญิงสาวผู้เสียหายอายุสามสิบค่ะ
เขาก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจว่าถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็แย่งลูกไป
หญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเลิกกับอดีตสามีไปแปดปีแล้วค่ะ
อดีตสามีเพิ่งติดต่อมาในช่วงเดือนนี้เองอ้างว่าอยากเจอลูกแล้วก็เดินทางไปรับลูกที่บ้านของเธอแถวแถวอ่อนนุช
ก็พาลูกชายขึ้นแท็กซี่ไปแล้วก็ลวงเธอว่าให้นั่งรถตามมานะที่ห้องพักในคอนโดนี้คอนโดที่เกิดเหตุนะคะ
สาเหตุเกิดจาก หนูกำลังจะส่งข้อความไปหารุ่นน้องให้รุ่นน้องมาช่วย แล้วยังไม่ได้กดส่งข้อความใดๆทั้งสิ้นมันก็จะเก็บอยู่ในฉบับล่างอะไรเงี้ยค่ะฉบับลา แล้วเขาก็ไปเห็นว่าหนูกำลังจะส่งข้อความไปหารุ่นน้องให้รุ่นน้องมาช่วย เขาก็เลยโมโหว่า
ทำไมมึงจะหักหลังกูเหรอ
ทั้งที่หนูก็เคยพูดกับเขาว่าหนูอยากกลับบ้าน

เขาเลี้ยงของเขามาเขาไม่เคยห่างจากหลานเลยตายาย

คนอื่นเขาช่วยมึงได้เหรอ ก็เลย

บอกว่ามึงหักหลังกูอะไรอย่างนี้

เดินเข้ามาหาหนูอะ

วิ่งแบบเดินเข้ามาเลยซัดไปเลย

ทำอะไรเราบ้างเท่าที่เราจำได้

เหมือนอะไรมาทุบช่วงนี้จนแตกอะพี่

เขาก็จะจับหน้าหนูปิดหน้าหนู

อย่างนี้คนที่ตาย
เขาอาจจะไม่ทำหนูแค่หัวแตกเขาอาจจะฆ่าหนูเลยก็ได้
ที่แบบหนูหัวแตกคือหนูจะกอดลูกเข้าหาลูก

นั่นแหละครั้งสุดท้ายที่ลากันที่จากกัน
ลูกเรียกเราไหม
อืมเนี่ย
คือตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอดีตสามีมาลวงเธอให้ตายใจก่อนนะคะ
บอกว่าคิดถึงลูกอยากเจอลูก
อยากจะอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกบ้าง

แต่สุดท้ายพอพาเนี่ยพาเธอกับลูกขึ้นห้องไปเนี่ยนะ

สามีเริ่มด่าทอโวยวายแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธออย่างที่เธอเล่าให้ฟัง
พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
ชาวเน็ตเขาก็ช่วยขุดคุย
เข้าใจว่าแฟนใหม่เป็นคนทำร้ายอย่างนี้ค่ะ

คบหากับแฟนใหม่จริงเพิ่งคบได้แค่สามเดือน
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับแฟนใหม่ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้แฟนใหม่เดือดร้อน

อ้าว อืม แสดงว่าเราก็ยอมรับว่าเรามีคุยกับผู้ชายคนใหม่เหมือนกัน มีค่ะแต่ตอน
ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วก็เขาก็ได้บอกเลิกลาหนูแล้ว
เพราะว่ามันโยงไปหาเขาด้วยอะไรด้วย
เธอก็ยืนยันว่าคนที่ทำร้ายเธอคืออดีตสามีจริง
แล้วตัวอดีตสามีเนี่ยนะตอนนี้ก็ไปต่างจังหวัดแล้ว
ทางแม่ของอดีตสามีบอกว่าไปต่างจังหวัดแล้ว
ถ้าอยากได้ลูกคืนก็ไปฟ้องศาลเอาอะไรแบบนี้
เป็นอย่างนั้นไปแสดงว่าตอนที่ทำร้ายกันเนี่ย
หน้าลูกทุกอย่างเลยลูกอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยเจ้าของห้องพักเองก็เจรจากับผู้เสียหาย
ทราบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ
ก็ถูกอดีตสามีเอาชื่อมาขอเช่าห้อง
ซึ่งเธอก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนแต่เป็นชื่อของผู้หญิงนะครับ
ทางเจ้าของห้องพักก็เลยไม่เอาเรื่องเธอเพราะว่าสามีเป็นคนทำ
แล้วก็ยืนยันว่าจะเรียกค่าเสียหายจากผู้ชายคนนั้น
คืออดีตสามีเป็นคนก่อเหตุนะครับ
ด้านตำรวจสภบางใหญ่ได้รับแจ้งความตามที่ผู้หญิงผู้เสียหายไปแจ้งความ
แจ้งความพ่อของลูกในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ข่มขู่พยายามฆ่าแล้วก็กักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็ให้เธอนั้นเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้ทางร้อยเวรเจ้าของคดีจะเรียกชายคนก่อเหตุมาสอบปากคำ
พร้อมทั้งเรียก ผู้เสียหายด้วยรวมทั้งเจ้าของคอนโดด้วยมาให้ปากคำภายหลังทั้งหมดเลยนะครับ
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปยังชายผู้ก่อเหตุทางโทรศัพท์

แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ